พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อไปที่จังหวัดตรัง
พบแหล่งท่องเที่ยวใหม่อีกแล้ว
เป็นถ้ำพระยาพิชัยสงคราม
สามารถที่จะพายเรือขยักลอดเข้าไปในถ้ำได้เลย
นี่แต่นี่ นี่บรรยากาศหน้าถ้ำคือ ว่ายน้ำได้ นะครับ สวยมาก ค่ะ ค่ะ

ตรงปากถ้ำพระยาพิชัยสงครามตำบลหนองบัวอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
โดยมีเรือขยักให้บริการเช่าลำละห้าสิบบาท
พร้อมเสื้อชูชีพตัวละยี่สิบบาทเพื่อความปลอดภัย

ค่อยพายกันเข้าไปในถ้ำนะครับ
ในถ้ำพบก้อนหินขนาดใหญ่ที่นักท่องเที่ยว
ก็จะต้องเดินขึ้นไปตามช่องแคบ
ก่อนจะพบถ้ำที่มีน้ำไหลแบบสักครู่นี้
น้ำไหลน้ำใสเย็นระดับน้ำประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
แล้วก็หินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกสวยงามแบบนี้นะครับ
ก็เป็นชั้นเลยนะฮะงอกย้อยออกมา
ความสูงจากพื้นถ้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร
เมื่อแสงไฟส่องฉายไปกระทบเกิดประกายแวววาวความงามขึ้นมาทันที
เมื่อกี้ที่เป็นรูปใหญ่ทรงใหญ่

ถ้ำที่เห็นแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นนะฮะได้ชวนคณะของการท่องเที่ยว
และคณะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยได้ออกสำรวจ
บนถ้ำเนี่ยนะครับก็สามารถพบว่าบนถ้ำเนี่ยถ้ำด้านบนเนี่ยสามารถเดินเที่ยวได้
ส่วนถ้ำพระยาพิชัยถ้ำที่สองคือถ้ำล่าง

ต้องพายเรือขยักนะฮะระดับน้ำในถ้ำสูงต่ำไม่เท่ากัน
บางช่วงระดับต่างกันถึงสามเมตร
เรือล่มเกือบทุกลำอันนี้การสำรวจ
เขาพบว่าบางจุดอันตรายบางจุดภายได้
แต่ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบผจญภัยใบเบา
ภายในถ้ำที่สวยงามมากนะครับ
สำหรับชุมชนบริเวณนี้เคยรุ่งเรืองมาครั้ง

ก่อนที่อาจจะเร็วนี้เปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการ